วันนี้เป็นนางเงือกน้อยลอยไปลอยมาอยู่กับเพื่อนปู
จะรายงานสภาพอากาศกันให้ทราบค่ะ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้หลายท่านอาจจะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน
แต่จะเตือนนะคะว่าหลังจากนี้ไป สองสาม วัน
ถัดจากนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น

ฉะนั้นแล้วเตรียมการรับมือไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการทำการเกษตรก็ตามค่ะ
เนื่องจากว่าจะมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศแถบเวียดนามนะคะ
รวมถึงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมา
ทำให้สองสามวันถัดจากนี้ไปค่ะจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทย
และโดยเฉพาะด้านทะเลฝั่งตะวันตกนี้ก็จะมีคลื่นสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คาดการณ์กันที่จะพยากรอากาศกันจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนกันเลยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะคะจะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
และคาดว่าจะตกลากยาวจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ช่วงแรกต้องระวังลมพัดแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้นะคะจะมีฝนตกลากยาวทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ทะเลฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรต้องระมัดระวังกันด้วย
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนักท่องเที่ยวต้องประเมินสถานการณ์อีกทีค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักบางจุดระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบายนะคะ
ส่วนใครก็ตามค่ะที่มีแพลนจะไปภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งตะวันตกในช่วงนี้
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางทะเลจะดำน้ำดูปะการังเนี่ยอาจจะทำให้หมดหมดบรรยากาศเสียความรู้สึกกันได้นะคะ
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกลงมาเพราะฉะนั้นเว้นว่างไปก่อนไปเที่ยวฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ไปเที่ยวไปดูนางเงือกไปดูผีเสื้อสมุทรก็น่าจะเพลิดเพลินดีไม่แพ้กันนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาที่ดิฉันจะลงไปแล้วค่ะในท้องทะเลนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ